เราก็มาว่ากันต่อเรื่องของการรอเตียงรอรับการรักษา
ก็มีหลายเคสหลายกรณีที่เรานำเสนอข่าวไป

ไม่ว่าจะเป็นกรณีของหญิงตั้งคันสองเดือนรอเตียง
ครอบครัวสามชีวิตครอบครัวหกชีวิตที่รอเตียง
รวมถึงกรณีของสี่ชีวิตที่รอรถมาสี่วันแล้ว
ชีวิตประกอบด้วยพ่อแม่ลูกแล้วก็หลานสาว
รอรถมารับสี่วันแล้วแต่ยังไม่มีใครมารับเลย
แล้วก็มีการแจ้งว่าบ้านอยู่แถวอ่อนนุษย์อะไรนะ
แต่ท้ายสุดครอบครัวนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลรับการรักษาแล้วนะ
และอีกกรณีหนึ่งนะครับก็เป็นดราม่าว่าตำรวจติดโควิด
ก็ตำรวจกับภรรยาติดโควิด
มีการไลฟ์บอกว่าขอรับการรักษาจากโรงพยาบาลตำรวจ
แต่โรงพยาบาลตำรวจไม่รับเพราะบอกว่านอกเวลาราชการ
ทีนี้ก็ห่วงลูกน้อยเจ็ดเดือนที่ต้องดูแล
กลัวว่าจะติดโควิดและเด็กเล็กขนาดนี้
กลัวกลัวเหลือเกินว่าอาการจะหนักนะครับ
อันนี้เป็นแค่บางส่วนของเคสต่างที่ตอนนี้เริ่มมีการเรียกร้อง
ว่าขอให้มีรถมารับขอให้ไปเข้าสู่ระบบการรักษา

คุณผู้ชมฮะไอ้เรื่องของการรอรถรอเตียงเนี่ยนะครับ

เมื่อวานนี้มีการประชุมกันในระดับของคณะกรรมการอำนวยการ
ปฏิบัติการฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขประชุมด่วนเลย
เพื่อจะหามาตรการในการเสนอสอบคอในการพิจารณามาตรการ สิบสี่ วัน
รวมถึงมีข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการรอเตียง
การจัดสรรเตียงให้กับผู้ป่วยด้วยนะครับ
ซึ่งข้อสรุปจากทางคณะกรรมการที่มีการประชุมกัน
กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อเป็นการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเคลียร์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่ตกค้างรอรับการรักษาอยู่ที่บ้านเพื่อให้ได้รับการรักษานะครับ
โดยระบุข้อมูลตรงนี้นะครับว่า
ในส่วนที่มีการรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อย
ว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อในระบบที่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจน
ว่าได้นอนโรงพยาบาลแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนนั้น

ขณะนี้ในจำนวนนั้นเนี่ยนะฮะ สองพันห้าร้อย กว่าคนเนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อย กว่าคนเนี่ย
มีการปฏิเสธเข้านอนที่โรงพยาบาล แปดสิบ คน
ติดต่อไม่ได้หนึ่งร้อยสิบหกคน
และคนอื่นเช่นผลแล็บเป็นลบ
กักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อรายงานซ้ำกันอีก ห้าร้อยห้า คน
ก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ตัวเลขมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน
ที่เหลือนะฮะที่เหลือได้รับการเข้านอนในโรงพยาบาลแล้ว หนึ่งพันสามสิบเก้า คน
ดังนั้นตอนนี้นะครับจึงเหลืออยู่ แปดร้อยสิบสี่ คน
ในจำนวน แปดร้อยสิบสี่ คนนี้นะครับก็มีนัดเข้านอนโรงพยาบาลแล้ว
ประมาณสี่ร้อยคนทีนี้มันยังเหลืออีกสี่ร้อยคนนี่แหละครับ
ในวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
อันนี้เขาโพสต์เมื่อวานเขาก็เลยระบุถึงเมื่อวาน
คือ ยี่สิบห้า เมษายน จะเข้าสู่จุดคัดกรองทั้ง สาม จุดที่กำหนดไว้
เพื่อประเมินอาการและส่งต่อเข้ารับการนอนที่โรงพยาบาล

คือสิ่งที่นายสาธิตปิตุเตชะเอามาโพสต์ต่อ
คุณนะเอามาโพสต์ต่อเพราะเมื่อวานเขามีการประชุมคณะ
กรรมการอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข

เขาจะเสนอสบคนะให้พิจารณามาตรการสองมาตรการสำคัญดังนี้หนึ่ง
การปรับระดับสีจังหวัดคุณ
จากเดิมที่มีสองสีเพราะตอนนี้เรามีอยู่สองสีนะ
คือสีแดงกับสีส้ม นะครับแต่จะให้มีการปรับเป็นสามสี ใช่ค่ะ
คือมีจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มด้วยแดงเข้มก็แน่นอน
อย่างกรุงเทพอย่างนนทบุรีอย่างเชียงใหม่ ประจวบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่ะประจวบ
อาจจะถูกปรับให้เป็นสีแดงเข้มอันนี้ก็ต้องเสนอสบค.
กับมาตรการที่สองที่เมื่อวานคณะกรรมการเขาประชุมกัน
เตรียมเสนอสอบคอก็คือจะให้มีการเสนอ
ให้คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
ใช่สำหรับจังหวัดที่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงมาก
มากมีผู้ติดเชื้อยอดรวมสะสมเกินห้าร้อยคนขึ้นไปแบบนี้
ใช่ฮะปรับมาตรการเลยที่มันชัดเจนเหมาะสมกับพื้นที่ของคุณ

ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงนะตอนนี้กระแสมันก็เริ่มมาแล้วว่า
คือสั่งอะไรเลยได้ไหมอย่างน้อยเจ็บแต่จบก็ยังดี

เรื่องของการนำเสนอต่อที่ประชุมสอบคอนะครับ
ส่วนความคืบหน้าการที่ให้เหล่าทัพ
เข้ามาเป็นกำลังเสริมในการขนย้ายผู้ป่วย
จากที่พักอาศัยเพื่อเข้ารับการดูแลรักษาตามระบบนั้นนะครับ
วันนี้ทางด้านของพลโทอันนบลาบชุ่มศรีนะครับ
เจ้ากรมยุทธบริการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ในฐานะผู้มนวยการศูนย์สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ของสปมก็เปิดเผยบอกว่า
ทางศูนย์จะช่วยสนับสนุนยานพาหนะ

จำนวนยี่สิบเอ็ดคันใช่ไหมฮะ
วิ่งรับส่งผู้ป่วยตามคำร้องขอของสบค.
โดยในจำนวนนี้จะมีทั้งรถกระบะหลังคาโปร่งของกองทัพ
แล้วก็มีรถพยาบาลสำหรับผู้ป่วยบางเคส
ที่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์
ในรถพยาบาลเคลื่อนย้ายด้วยนะครับ
แล้วก็มีผู้ช่วยอีกสองนายในการดูแล
และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ติดโควิด
รถที่ไปรับที่บ้านมันอาจจะหน้าตาหลากหลายรูปแบบนะ
มันอาจจะไม่ใช่รถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัยอย่างเดียว
รถกระบะหลังคาโปร่งแบบนี้ก็อาจจะไปรับได้เหมือนกัน

มากันที่เรื่องของยาฟาวิพิราเวียกันบ้างนะครับ
สำหรับในการใช้เป็นยาประกอบในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จำนวน สอง ล้านเม็ดที่ไทยสั่งซื้อจากญี่ปุ่น
ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคุณนะ
เรียบร้อยแล้วในเวลาตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งยาในส่วนนี้นะฮะองค์การเพศรัชกรรมนะครับ
ก็จะได้มีการเร่งกระจายจัดส่งให้กับสถานพยาบาลเครือข่ายต่าง
ตามการจัดสรรของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์
และสาธารณสุขทันทีนะครับ
นอกจากนี้นะครับภายในเดือนพฤษภาคม
จะมีการจัดส่งมาเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งล้านเมตร
รวมทั้งสิ้นเป็น สาม ล้านเม็ดนะครับ
ขณะเดียวกันทางองค์การเพศรัชกรรม
จะดำเนินการจัดหาเพิ่มเติมอีก สองถึงสาม ล้านเมตร

การให้ยาชนิดนี้ในผู้ป่วยที่รับเชื้อในระยะแรกแต่เนิ่นเนี่ย
จะช่วยลดอาการรุนแรงของโรคได้นะครับ
ยาตัวนี้สำคัญมากกับผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลืองนะคุณนะ
ที่มีอาการที่ยังไม่รุนแรงนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้อาการของผู้ป่วยกลุ่มนี้รุนแรงขึ้น
จนกลายเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีแดง
ซึ่งเรื่องของการรับยาฟาวิพิราเวียเนี่ย
ทางด้านของนายอนุทินชาญบริกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และรองนายยกรัฐมนตรีก็มีการโพสต์เปิดเผยด้วย

ในข้อความที่คุณอนุทินโพสต์เกี่ยวกับการรับยานี้

นั่นก็คือแฮชแท็กทำงานต่อไป